คุณผู้ชมคะต้องขอพูดถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษกันด้วยนะคะ
ก็ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาก็จะต่อเนื่องไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ
เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับระลึกงานพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ครับ
อันนี้เป็นฉบับของวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็จะเป็นภาพคุณอุปการณ์ของหลวงพ่อคูณเพื่อประเทศชาตินะคะ
ส่วนวันนี้ถ้าใครได้ซื้อไปก็จะได้เห็นเป็นภาพพระบรมวงศานุวงศ์กับหลวงพ่อคูณนะคะ
เราจะจัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษหลวงพ่อคูณต่อเนื่องไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ
ซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไปและที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ท่านผู้ชมครับนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ที่ได้เรียนได้ศึกษาร่างของอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อคูณ
เขาก็ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าโอ้โหน่าอัศจรรย์มาก
คือร่างของหลวงพ่อคูณเนี่ยยังสวยงามต่างจากร่างของอาจารย์ใหญ่ท่านอื่นนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็คือที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้ตั้งแต่เช้าถึงค่ำครับ
มีประชาชนเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์กันอย่างเนื่องแน่น
เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกในแต่ละจุดทำให้การวางดอกไม้จันทร์เป็นเป็นอย่างรวดเร็ว

ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์สมพงศ์สิทธิพรมผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายรักษาความปลอดภัยมหาวิทยาลัยขอนแก่น
สรุปตัวเลขของเมื่อวานนี้นะครับมีประชาชนมาที่ศูนย์ประชุมกว่า ห้าหมื่น คน
ด้านรองศาสตราอาจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล

จำนวนหนึ่งล้านสองแสนบาทนะฮะอ่า
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์และร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมในรอบต่าง
ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถนะครับเพราะว่าสามารถนำไปจอดตามจุดต่างโดยรอบศูนย์ประชุมอเนกประสงค์
ซึ่งสามารถรองรับรถได้มากกว่า สามพัน คัน
และจากจุดจอดรถต่างๆจะมีรถรับส่งคอยบริการฟรีมีรถรับส่งจากสนามบินขอนแก่น
สถานีรถไฟแล้วก็บขศมายังศูนย์ประชุมด้วยแล้วก็รับส่งจากศูนย์ประชุมไปยังชาปนสถานชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอารามหลวงด้วยซึ่งจะอยู่ด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
จะรับส่งถึงเวลาสามทุ่มของทุกวันนะครับ ส่วนบรรยากาศที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิง
วัดหนองแวงพระอารามหลวงด้านหลังพุทธมณฑลอีสานวันนี้มีประชาชนหลั่งไหลไปจำนวนมากครับ
ทำให้การจราจรนี้ครับข้างแน่นขนาดเลยนะครับตั้งแต่ทางเข้าพุทธมนตร
และวันนี้ได้เริ่มมีการตั้งเต็นต์เพื่อรองรับประชาชนที่จะมาร่วมวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ซึ่งจะมีพิธีพระชธานเพลิงครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณบริสุทธโธ
โดยมีทหารจากกองพันธหารปืนใหญ่ที่สิบสามจังหวัดอุดรธานีมาช่วยกันกางเต็นท์
เพราะว่าต้องใช้จำนวนหลายหลังเพื่อรองรับประชาชน
ที่คาดว่าจะมากว่าหกหมื่นคน
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาถึงในช่วงนี้นะคะ
จะต้องจอดรถฝั่งพุทธมณฑลอีสาน
แล้วเดินเข้าไปยังชาปณสถานชั่วคราว
ระยะทางประมาณแปดร้อยเมตร
แนะนำว่าให้พกร่มมาด้วยนะคะ
เพราะว่าอาจจะแดดแรงอากาศร้อน
เมื่อไปถึงทางเข้าชาปนสถานชั่วคราว
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ตั้งจุดให้ประชาชนหยิบดอกไม้จันทร์
เข้าไปวางด้านบนโดยรอบเมนลอยรูปนกหัสดีลิง

ก็สามารถระบายคนเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ได้ค่อนข้างรวดเร็ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์
นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ที่เป็นตัวแทนนักศึกษาแพทย์
หีบบรรจุร่างหลวงพ่อคูณ
ในวันเคลื่อนขบวนสรีระสังขาร
จากอาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์
ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
ต่างก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้ทำหน้าที่
ส่งร่างครูใหญ่ซึ่งเป็นพระเถระผู้มีแต่ให้
นอกจากนี้ยังได้เผยถึงความรู้สึกขณะศึกษาร่างหลวงพ่อคูณด้วยนะคะ
นายธนุฮิรัญเกิดนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามบอกว่า
ภูมิใจมากและนับว่าเป็นบุญมากค่ะ
ที่ได้ศึกษาเรียนรู้จากร่างหลวงพ่อคูณ
และพบว่าร่างกายของท่านต่างจากร่างครูใหญ่ท่านอื่น
มีสีอ่อนกว่าไม่ดำคล้ำ
ซึ่งนักเรียนแพทย์เองก็รู้สึกอัศจรรย์ใจเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์ก็อาจตอบได้ว่า
คงเป็นเพราะขั้นตอนการดูแลร่างในการเก็บรักษาร่าง

ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อระบบประสาทอย่างนี้ครับผม
ก็ทำให้ได้รู้เกี่ยวกับตำแหน่ง ทางสรีรวิทยาของหลวงพ่อคูณครับผม
ร่างของท่านจะเห็น ชัดเจนมากครับผม
พวกเส้นประสาทเส้นกล้ามเนื้อ เส้นเลือดอะไรอย่างนี้ครับผม
เนื่องจาก จะมีอาจารย์ครับผมอาจารย์แพทย์ที่ เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับ
ที่จะมา ผ่าตัดร่างของหลวงพ่อคูณให้พวกผมได้เรียนกันครับ
ก็จะแตกต่างจากอาจารย์ใหญ่ท่านอื่น อย่างเช่นมีสีผิวอย่างนี้ครับผม
ก็จะสีผิวสีอ่อนกว่าอาจารย์ใหญ่ท่านอื่นครับ
ก็น่าจะเกี่ยวกับกระบวนการดอง ที่ก่อนที่จะเอาหลวงพ่อคูณมาศึกษาครับผม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเก็บรักษาของร่างหลวงพ่อคูณด้วยครับ
อย่างเช่นการเก็บไว้ในอุณหภูมิที่พอดีครับ

ที่ อาจจะมีการเก็บเพราะว่าอาจารย์ใหญ่ท่านอื่นนี้
จะเก็บรวมกันหลายร่างด้วยด้วยกันนะครับ
ด้านนายฉันธวัฒน์กระจ่างวงนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่
ก็บอกว่าตอนที่หลวงพ่อคูณท่านมรณภาพตอนนั้นเรียนอยู่มหกนะคะ
ส่วนตัวก็ตั้งใจอยากจะเรียนแพทย์อยู่แล้ว
ยิ่งทราบว่าหลวงพ่อคูณบริจาคร่างกายก็อยากมาเรียน
หวังว่าจะได้มีบุญได้ศึกษาสรีระของท่านซึ่งก็สมปรารถนาค่ะ
คือตอนแรกผมตั้งใจจะมาเรียนแพทย์มคอยู่แล้วครับ
คราวนี้พอมีข่าวหลวงพ่อคูณมาก็รู้สึกว่าเออยิ่งอยากมาเรียนมากขึ้น
เพราะว่าน่าจะได้มาศึกษาร่างท่านพอดีครับ
ตอนนั้นก็เคยคำนวณลองกับคำนวณเล่นกับเล่นเล่นกับเพื่อนครับ
ก็เลยไปหาข้อมูลว่าแบบเอออาจารย์ใหญ่เขาดองกันกี่ปีอะไร
ก็ลองคิดดูเออก็น่าจะอยู่ช่วงที่เราเรียนพอดีครับ
แล้วพอมาศึกษาจริงก็เป็นความรู้สึกที่ที่ดีมากครับ

ร่างท่านจะแบบสวยกว่าร่างอื่นๆครับ
แล้วก็มีแบบ รู้สึกว่ามันดูแบบ ดูเอิบอิ่มมากกว่าร่างครูใหญ่ท่านอื่นๆด้วยครับ
เห็นแบบเป็นกล้ามเนื้อชัดเจนเป็นลายกล้ามเนื้อชัดเจน
แล้วก็มีความสวยงามครับแบบ
เนื่องจากน่าจะเป็นเพราะว่าอาจารย์ผ่าด้วยนะครับ
การบริจาคร่างกายหลังจากมรณภาพของหลวงพ่อคูณก็เป็นไปตามพินัยกรรม
ให้คณะแพทย์ของมขอนแก่นได้ศึกษาเรียนรู้
แล้วก็ไม่ต้องนำสรีระสังขารของท่านกลับวัดบ้านไร่ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งทางภาควิชากายวิภาคศาสตร์ของมขอนแก่น
บอกว่าหลังจากที่หลวงพ่อคูณท่านได้บริจาคร่างกาย
ให้เป็นอาจารย์ใหญ่ของนักศึกษาแพทย์เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ยอดการบริจาคร่างกายแต่ละวัน
เพิ่มขึ้นสามสี่เท่านะปกติวันหนึ่งสิบยี่สิบคนที่มาบริจาค
ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นประมาณหนึ่งร้อยคนต่อวัน
เคยสูงสุดถึงวันละสองร้อยคนนะฮะ
ซึ่งท่านยังสามารถไปบริจาคเพิ่มเติมได้ที่ชั้นสี่
อาคารเรียนของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
คือทางมขอนแก่นที่เขาจัดงานในครั้งนี้
เขาก็ฝากบอกว่าไม่มีการผลิตเหรียญ
ไม่มีการมีตู้บริจาครับบริจาคเดินไปเดินมาอยู่ที่อื่นอะไรทั้งสิ้น
เพราะก่อนหน้านี้เคยมีคนแอบอ้างผ่านโลกออนไลน์แล้วด้วย
ก็ออกมาเตือนว่าไม่มีนะคะ